อย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานไปเมื่อสักครู่นะครับ
ว่าได้พบศพต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นศพของนางสาวสุภักษรแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาขุดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันขุดดินบริเวณช่องว่างระหว่างห้องพักสองหลัง
ของรีสอร์ทร้างแห่งหนึ่งริมแม่น้ำแควน้อยตะบนเกาะสำโรง
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับใช้เวลาขุดกันอยู่ครึ่งชั่วโมง
ลึกไปประมาณหนึ่งเมตรครับก็ได้กลิ่นเน่าเหม็นโชยขึ้นมา
ก่อนพบศพผู้หญิงหนึ่งคนตามคาดจึงประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์เวร
โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเข้ามาร่วมตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐาน
แล้วก็ร่องรอยการถูกทำร้ายหาสาเหตุการเสียชีวิตประกอบสำนวนคดี
ผลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เชื่อว่าศพที่ขุดพบเป็นร่างของนางสาวสุภักษร
เพราะว่าจุดที่พบศพมีความเชื่อมโยงกับข้อมูลทางการสืบสวน
รวมถึงการสอบปากคำผู้ต้องหาที่ตำรวจจับตัวได้ก่อนหน้านี้
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลคาดว่าจะรู้ผลในบ่ายวันพรุ่งนี้
ขณะที่นายบุญชูพลไทยสงศ์พ่อของนางสาวสุภักษร
ยืนยันนะครับว่าบริเวณแขนขวาของลูกมีรอยสักรูปวงกลม

คล้ายกับรอยสักบนศพที่ขุดพบเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ